อยู่ไหนฉันจะพาเธอไปเต้นทุกที่บนโลกใบนี้เลย
อันนี้เป็นคำมั่นสัญญานะคะที่คุณฮั่นเนี่ยเขาให้ไว้กับจี
ยอนอย่างคลิปล่าสุดเนี่ยก็น่ารักทีเดียวนะคะ
มาดูกันหน่อยนะคะตอนนี้สองคนนี้อยู่ต่างประเทศนะคะ
สองคนนี้เขาก็ไปท่องเที่ยวนี่แหละแบบสนุกสุดเวียงเลยนะคะ

ไปไหนก็ต้องมีคอนเทนต์เรื่องการเต้นด้วยตลอดเลย
และล่าสุดนะคะก็เฉิดฉายอยู่ต่างแดนทั้งทีค่ะ
ก็ต้องสร้างสีสันนะให้โลกจำกันสักหน่อย

ควงกันไปเต้นทุกที่เลยนะคะที่เดินทางไปเที่ยว
ก็มีทั้งสะพานบุ๊กลีนไทม์สแควร์สวนสนุก

อย่างคลิปล่าสุดคุณผู้ชมค่ะก็พากันออกสเต็ปเต้นนะ

ท่านนะเขาบอกเลยนะว่าโอ้จะพาจียอนไปเต้นด้วยกันในทุกที่เลย

โอ้น่ารักมากเลยนะคะมีความสุขแค่ไหนไม่ต้องบอกนะจ๊ะ
นี่ดูได้จากภาพนี้เลย
นอกจากจะได้เห็นความหวานเวอร์ของคู่นี้แล้วนะคะ
ก็เหมือนเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับเขาด้วย
เลยนะเพราะว่านี่ขยันโพสต์รูปโพสต์คลิปนะ
ก็เห็นถึงวิถีต่างแดนนะว่าเขาอยู่กันยังไงละ
แต่สังเกตแล้วเออหน้ากากก็ไม่ต้องใส่แล้วนะคะ
นี่นั่นแต่ละคนก็ได้ไปทงไปเที่ยวกันนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ต้องระวัดระวังด้วยนะคะ
แอลกอฮอล์นะแล้วก็เจลล้างมืออย่าให้ขาด